น้อยเถอะนะ นะครับพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อให้หนูสาบานไม่ตายเลยนะหนูก็ยังไม่ได้กิน พี่ให้ไปแล้วไงลูก
ถูกบังคับมาขายเหรอ ไม่ครับยายหนูติดค่าบ้านเขาไว้หนูก็ ไม่ต้องเลยมาขาย ขายกระเป๋าจ่ายค่าบ้านให้

เชื่อว่าหลายคนมีคำถามนี้ในใจแต่ไม่เคยกล้าถามออกไป

คุณกันเลยบอกพาพาพี่ไปหายายที่บ้านได้ไหม

เขาบอกได้ครับก็ขับรถไปเลยค่ะ
ขับไปที่บ้านเป็นชุมชนติดทางรถไฟแยกยมราชนะคะ
ลักษณะที่บ้านคือเป็นห้องขนาดเล็ก
เนี่ยค่ะมีคุณยายอยู่กับหลานอีกสี่คน

ต้องใช้มือพยุงตัวแล้วก็ถ่ายตัวออกไป

และยายค้างค่าเช่าบ้านอยู่ หนึ่งพัน บาท

เพราะรู้มาว่าคุณยายไม่มีบัตรคนชรา

วันนี้คุณกันก็เดินทางไปที่กระทรวงพัฒนาสังคม

เข้าช่วยเหลือยายหลานทั้งห้าชีวิตนี้
ไปถึงแยกโยมราชก็เจอเด็กคนเดิมอะ

ขนาดเล็กพร้อมกับลูกหลานคนอื่นอีกหลายคน
คุยกับคุณยายนะคุณยายอายุหกสิบเจ็ดปี

มีหลานรวมกันเนี่ยแปดคน
อายุตั้งแต่สามขวบถึงสิบสองขวบ

ตัวเธอเนี่ยต้องดูแลหลานเจ็ดคน

ก็เลยไม่ได้ไปทำงานอีกเลยต้องอาศัยเงิน
จากลูกหลานที่ออกไปขายพวงมาลัยมาดำรงชีพนี่แหละ

จ่ายค่าห้องเดือนละประมาณ สองพันสี่ร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท
ยายบอกว่ายายไม่ได้บังคับหลานออกไปขายนะ
หลานออกไปขายเองเพราะอยากหาเงินช่วยเหลือครอบครัว

ก็ชีวิตลำบากเนอะเพราะว่าคุณแม่ก็ถูกรถชนทำงานไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมมีลูกตั้งสี่คนน่ะ ถ้าชีวิตมันลำบากขนาดนี้ได้มีการแบบเออควบคุมคุมกำเนิดอะไรใดๆไหม อืม
คำตอบคือก็มันมีไปแล้วอะ
ให้ทำยังไงอะแต่ว่าตอนนี้ก็ทำหมันแล้วนะ
ก็ยังไม่ได้วางแผนอนาคตอะไรไว้ แต่ก็อยากให้ลูกมีความเป็นอยู่ที่มันดีกว่านี้แหละ ทำไมถึงปล่อยให้มีตั้งสี่คนนะพี่ อืม อืมอืมไม่อยากไปทำหมันหรือ อ๋อตอนนี้ ทำไว้ ทำไว้แล้วเนาะ ไม่มันมีไปแล้วอะ หนูทำแล้วค่ะทำแล้วค่ะ ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ วางแผนว่ายังไงก็จึงต่อ ก็จะไม่ให้เขาอยู่อย่าง
เราเจอแต่ลูกสาวคนโตนะคะคนกลางกับคนเล็กนี่
ไม่เจอครับเบื้องต้นคุณกันจอมพลังมอบเงินช่วยเหลือให้ครอบครัวนี้ไป
เป็นค่าห้องแล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวซื้อไก่ทอดมาให้เด็กกินด้วย
เพราะเด็กบอกว่าอยากลองกินสักครั้งอะครับพี่
พวกผมไม่เคยกินเลย คุณกันบอกว่าหลังจากช่วยเหลือเบื้องต้น
ก็มีการทำข้อตกลงกับครอบครัวนี้ว่าให้เด็กไปเรียนหนังสือซะ
อย่าให้ออกมาขายของและมาขอเงินประชาชนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงแยกอีก
มันอันตรายมากนะถ้าไปเจอแบบนี้
คนที่เขาไม่หวังดีเนี่ยเอาขึ้นรถไปเลยเนี่ย
คุณแม่เสียน้องไปเลยนะแล้วจากสภาพที่ดูคุณแม่คุณยายเอาตรง
ผมบอกเลยนะว่ามีลูกถึงสี่คนเนี่ย ดูแลไม่ไหวนะ
อยากให้ทางบ้านดูว่ามีลูกก็ควรจะมีลูกเมื่อพร้อม
แต่เรื่องแบบนี้มันแก้ไขยากอย่างที่ผมบอกแก้ไขยากเพราะอะไร
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของความน่าสงสารในสังคม
หลายท่านอาจจะมองว่าการที่เราให้เงินไปเนี่ย เป็นการช่วยเหลือเด็กนะครับ
ผมบอกตรงนี้นะครับหลายท่านอาจจะไม่พอใจในสิ่งที่ผมพูด
แต่ผมก็ช่วยเด็กมาไม่รู้กี่คนแล้วนะ สิ่งนี้มันอาจจะเป็นการทำร้ายเด็กทางอ้อม
คือคุณกันบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าเจออะ อย่าสนับสนุนอย่าซื้ออย่าให้
เพราะมันเหมือนเป็นการทำร้ายอนาคตเด็กทางอ้อม
ผู้ใหญ่ก็เลยไม่ยอมขายไง เพราะเด็กไปขายแล้วมีคนซื้อใช่ไหมมีคนช่วยอืม มันได้มากกว่า
ท่านผู้ชมถามเข้ามาแล้วพ่อเด็กไปไหน พ่อเด็กก็มีออกไปขายบ้างเหมือนกัน
ถ้าตามที่แม่บอกนะ แม่บอกว่ารายได้ก็ได้จากที่สามีกับลูกออกไปขายอะ
คือผมเข้าใจนะเรื่องความลำบากความ ยากจนใช่ไหม อืม
การทำมาหากินมันชักหน้าไม่ถึงหลังมันลำบากเหลือเกิน
อย่างคุณยายเองก็พิการขาแข้งไม่ดีอีก
แต่สุดท้ายแล้วคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กเลยนะ
ถ้าจะบอกว่าโอ้โหมันไม่ไหวจริงไม่มีงานทำ
แล้วลูกอยากจะไปช่วยขายพวงมาลัยเนี่ย
ผมว่า ก็ต้องให้ลูกไปเรียนหนังสือเป็นอันดับแรกก่อนนะ

หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเขาก็บอกนะคะว่า
ชุมชนตรงเนี้ยที่เป็นชุมชนริมทางรถไฟโยมราชเนี่ยนะคะครับ
มีลูกหลานเยอะ แล้วก็มีการช่วยเหลือแบบนี้ รุ่นต่อรุ่นนะคะพี่อุ๋ย
เขาช่วยกันมาสามรุ่นแล้วปัญหาก็ยังเกิดเหมือนเดิม
ปัญหาเรื่องเดิมเลยคือมีลูกหลานเยอะดูแลไม่ไหว
ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากไม่มีเงินแล้วก็เลยออกไปขายพวงมาลัย มันซ้ำซ้อนซ้ำซากอยู่แบบนี้เบื้องต้นมีการตั้งศูนย์อืม
ช่วยเหลือคนยากไร้แล้วเพื่อให้ได้รับสิทธิ์เข้าถึงทุกอย่างถ้าหากว่าต้องการความช่วยเหลือ ส่วนเรื่องการศึกษาของเด็กๆเนี่ยจะมีการประสานไปที่โรงเรียนให้คุณครูดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะอย่างที่บอกว่าเด็กอายก็ไม่อยากไปโรงเรียนเพราะว่าโดนเพื่อนล้อว่าเป็นเด็กขายพวงมาลัย
ทางหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนากรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็พูดเหมือนคุณกันนะคะว่า
ขอร้องประชาชนทุกคน ขอให้ไม่สนับสนุน อย่าให้ เพราะถ้ายิ่งให้ คนในชุมชนก็จะไม่ได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็จะขอแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะเขารู้ว่าเขาขอแล้วเขาได้ มันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง
คือการทำมาหากินปากกัดตีนถีบลำบากลำบลอะไรยังไงเนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยคือตัวของพ่อกับแม่นะ

ผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่ว่าให้ภาระไปอยู่ที่เด็กโดยการเอาเด็กออกไปขายพวงมาลัยตามสี่แยกตามถนนเนี่ยอันนี้ง่ายดี
คือเด็กไม่รู้เรื่องด้วยนะคือจริงเขาเลือกเกิดไม่ได้เนอะแต่คุณทำให้เขาเกิดมาแล้วคุณยังผลักภาระไปให้เขาอีก
แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่จะบอกว่างั้นก็ไม่อยากไปเรียนก็ไม่ต้องไปเรียน แล้วไปไปขายพวงมาลัยเพราะอยากไปขายพวงมาลัยมากกว่าอันนี้ไม่ใช่ละ